วันนี้แม่ของเด็กสาววัยสิบหกปีคนหนึ่งมาร้องขอความเป็นธรรมกับตำรวจกองปราบนะครับ
หลังจากที่ลูกสาวถูกเยาวชนชายสามคนรุมโทรมข่มขืนในห้องน้ำสาธารณะ
ในพื้นที่ริมหาดปรานบุรีที่ประจวบคิริขัน
แต่ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สามสิบพฤศจิกายนปีที่ผ่านมา
จนถึงขณะนี้คดียังไม่คืบหน้า

เราได้คุยกับหนึ่งในเยาวชนที่เป็นผู้ก่อเหตุนะครับ
โดยเขาได้อ้างข้อมูลอีกด้านหนึ่งจะเป็นอย่างไร

หากพูดถึงทะเลหลายคนใช้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ
และหลายคนใช้เชื่อมความสัมพันธ์ในการพบปะสังสรรค์
เช่นเดียวกับโอ้ คิง และบีม เด็กหนุ่มในพื้นที่
ที่ใช้ริมชายหาดปรานบุรีจังหวัดประจวบคีริคัน
เป็นที่นั่งดื่มและพูดคุยกันในยามราตรี
แต่การสังสรรค์ในคืนวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพัน
กลับสร้างความอื้อเฉาเมื่อมีหญิงสาวรายหนึ่ง
ที่เป็นชาวบ้านในพื้นที่อำเภอปรานบุรี
หอบหลักฐานพร้อมเสื้อผ้าลูกสาววัยสิบหกปี
เข้าร้องขอความเป็นธรรมกับตำรวจกองปราบปราม
โดยมีทนายรณรงค์แก้วเพชรเป็นผู้พามายื่นหนังสือตรง
ถึงพลตำรวจตรีจีรภพภูริเดชผู้บังคับการปราบปราม
จับต้นชนปลายของเรื่องสาวรายนี้พูดด้วยเสียงสั่นเครือ
ว่าลูกสาวถูกสามโจในพื้นที่กระทำชำราว
และผ่านมาสามเดือนตำรวจกลับยังไม่มีการจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุ
ไม่มีการลงพื้นที่คลายข้อสงสัย และไม่ดำเนินการใดๆทั้งสิ้น
เลยจะเอามาขอให้กองปราบช่วยส่งไปพิสูจน์ให้ด้วย
ทว่าวันนี้การลงพื้นที่ของทีมข่าวก็ไม่พบร่องรอย
หรือหลักฐานใดในการก่อเหตุ
เพราะเหตุสุดเช้านี้ได้เกิดขึ้นนานมากแล้ว
และพยานหลักฐานต่างๆก็ไม่หลงเหลือ

ได้เล่าเรื่องราวสุดอื้อเฉาให้ฟังว่า
ช่วงห้าทุ่มของวันที่สามสิบพฤศจิกายน
ตนและเพื่อนกำลังนั่งดื่มสุราที่ริมหาดปานบุรี
กระทั่งสาวผู้เสียหายขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมา
จึงมีการเรียกนั่งสังสรรค์ที่ริมหาด
กระทั่งการสังสรรค์กินเวลาไปช่วงเช้ามืด
สาวเอตัดสินใจจะกลับบ้าน
แต่ดันทำกุญแจรถหล่นหายในห้องน้ำ

คิงและบีมตัดสินใจเดินตามเด็กสาวไปในห้องน้ำ

ก่อนที่โอ้จะตัดสินใจเข้าไปกระทำชำราวด้วย

แล้วเขาขี่รถผ่านมาผมก็เรียก
พอเรียกตอนนั้นเขาก็จะวอลไปนั่งกับเพื่อน
แต่ว่าเขาก็มานั่งกินเหล้าผมอยู่แป๊บนึง
แล้วพอมันออกมาแล้วมันไม่ได้

แล้วหลังจากนั้นคิวก็ต่อ
เมื่อร่วมเพศแล้วเสร็จโอ้ยืนยันว่า

สาวเอไม่มีท่าทีต่อว่าใด
แต่เรื่องนี้นายโอ้ยืดอกยอมรับความผิดว่า
กลุ่มของตนนั้นผิดที่เกาะเหตุขึ้น
แต่มูลเหตุจูงใจทั้งหมดมาจากการเมาสุรา

ไม่ใช่การรุมโทรมตามข่าว
เขาไม่ได้โวยวายอะไรสักนิดเดียวครับ

ด้านผู้ปกครองฝั่งโจผู้ก่อเหตุได้บอกว่า

ซึ่งเรื่องอยู่ระหว่างการรอดำเนินการ
ส่วนเรื่องอื้อเช้านี้ยอมรับผิด
และพร้อมจะชดใช้ค่าเสียหายทุกอย่าง

คุยกันหมดตั้งแต่วันที่

ก็พาเขาไปขอโทษแม่เขา
ยังพาเขาไปไหว้แม่ทางผู้เสียหายด้วยซ้ำ

และวันพรุ่งนี้จะเรียกฝั่งผู้ก่อเหตุ
และฝั่งผู้เสียหายเข้าสอบปากคำ
จากนั้นจะนำสามโจผู้ก่อเหตุรับทราบข้อกล่าวหา
ในข้อหาร่วมกันกระทำชำราวหญิงอื่น

และข้อหาร่วมกันพรากผู้เยาว์
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน